โจรขโมยชุดชั้นในทั้งหลาย
ไม่ว่าหญิงสาวคนไหนเจอก็ภาวะ
หนึ่งเลยก็คือก็กลัวเดี๋ยวเกิดจะมาทำอะไรเรา
สองก็คือฉันต้องซื้อชุดชั้นในใหม่อีกแล้วนะคะ

ชาวอำเภอบ้านบึงที่จังหวัดชนบุรี
เขาบอกว่าเจอมาแล้วสองครั้งก็เลยหวัดกลัว
ก็เลยไปติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้และสามารถบันทึกภาพไว้ได้
ตอนนี้ก็เลยนำคลิปมาโพสต์ในโลกโซเชียลเนี่ยแหละค่ะช่วยเตือนภัย
แล้วก็ให้ตำรวจจับคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีให้ได้
คนที่เข็นรถอยู่นี่คือคนร้ายใช่อ่า

เอามอเตอร์ไซค์มาจอดแบบเงียบอะ

เข้าไปแล้วก็ออกมาใช่ไหมในมือเขาถืออยู่
นี่เลยกล้องวงจรปิดบันทึกภาพชายรูปร่างไม่ค่อยสูงนักอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
เขาเข็นรถจักรยานยนต์ไม่เห็นเลขทะเบียนเข้าไปภายในซอย
จากนั้นก็จอดไว้หันหน้ารถไปทางหน้าปากซอยคือเตรียมหนี
หลังจากนั้นก็ปีนกำแพงเข้าไปในบ้านเลขที่
วัดชนบุรี ไปหยิบเอาชุดชั้นในที่ตากไว้ลงมา แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีหายไปค่ะ ช่วงเช้า จากภาพเห็นเห็นทั้งพวงเลยอะ คือเอาไปหมดเลยอะ

ก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้าน

จากนั้นก็เลยนำมาโพสต์ลงเฟซบุ๊กระบุว่า
เสื้อผ้าราคาเป็นพันบาทไม่เอา
มาเอาแต่ชุดชั้นในฉันไปเดี๋ยวนะ

ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปพบกับนี่แหละครับผู้เสียหายก็อายุประมาณสักยี่สิบปี
ชี้จุดที่ตัวเองตากเสื้อผ้าเอาไว้
แล้วก็ชุดชั้นในไว้หน้าบ้านนะครับ

พอตื่นเช้ามาก็บอกว่าโอ้ยหายทั้งหมดเลย

มั่นใจคนร้ายขโมยไปนะฮะ
เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยด้วยกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
เธอยังเล่าด้วยว่าเธอเคยถูกขโมยชุดชั้นในมาแล้วครั้งหนึ่ง อืม

ที่โดนก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจภูธรบ้านบึงไว้แล้ว รู้สึกสภาพจิตใจย่ำแย่นะ
เพราะว่าตัวเองก็ตกงานอยู่ด้วยต้องขอเงินแม่ไปซื้อชุดชั้นในใหม่อีก
แล้วก็รู้สึกหวาดกลัวค่ะอยากให้ตำรวจไปตระเวนตรวจดูภายในชุมชนให้หน่อย
และตามจับคนร้ายรายนี้ให้ได้โดยเร็วนะคะ